คุณผู้ชมฮะเรามาพูดถึงเรื่องของตำรวจกับหน่วยงานของกอทม.
ในยุคผู้ว่าชัดชาติกันบ้างดีกว่า

จะแก้ปัญหาอะไรให้กับคนกรุงได้เป็นอย่างดีบ้างนะฮะ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับ คุณบุ๊คครับ คุณน้ำแข็งครับ ค่ะ

สองเดือนที่ผ่านมาผู้ว่าชัชชาติได้ลุยงานแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้คนกรุงเทพ
ต้องเรียกว่าได้เยอะพอสมควร
ลองนึกดูสิครับว่า ปัญหาของคนกรุงเทพเนี่ย
มันเกี่ยวยงกับหลายหน่วยงาน
ลองนึกดูว่าถ้าตำรวจ ไปร่วมมือกับกทมร่วมแก้ปัญหาให้ประชาชนด้วยกันอีกสักหน่วยงานหนึ่ง
เพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความเดือดร้อนที่โยงถึงตำรวจเยอะนะครับในกอทม.
ลองจินตนาการดูว่าถ้าความร่วมมือนี้เกิดขึ้นจริงจังเนี่ย
ประชาชนจะได้ประโยชน์ยังไง
เมื่อวานนี้ เราได้เห็นภาพนี้อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
เป็นภาพที่ผู้ว่าชัชชาติ กับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้ช่วยผบตรแถลงข่าวร่วมกัน
เรื่องที่จะร่วมมือระหว่างกอทมกับตำรวจ

นั้นเรื่องนี้ใส่เข้าไปในข้อมูล

ตำรวจโดยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
เคยมาออกรายการนี้ มาเล่าให้ฟังว่า
นำร่องไปแล้ว คือเอาเทคโนโลยีมาป้องกันปราบปรามอาชญากรรมแจ้งความได้
ใครโดนตรงไหนแจ้งความได้ตรงนั้น ได้สารพัด
ลองดูว่าถ้าสองหน่วยงานนี้มาจับมือใช้เทคโนโลยีทำงานร่วมกัน

ฉะนั้น วันนี้จะขอพูดคุยกับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้ช่วยผบตรในฐานะที่ท่านรับผิดชอบเรื่องโครงการ ที่เรียกกันว่า
ท่านผู้ช่วยอยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับท่านครับ

แนวทางที่จะทำงานร่วมกันในทางปฏิบัตินะ ระหว่างกทม กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่ท่านเป็นตัวแทนผบตรไปเมื่อวานเนี่ยแนวทางจะออกมาเป็นยังไงครับ
ครับครับท่านอาจารย์ครับ เมื่อวานเนี่ยท่านผบตรก็มอบหมายให้ผมไป หารือกับท่านผู้ว่าชาติชาตินะครับ

ว่าในสิ่งที่เรา ทำงานร่วมกันเนี่ยความจริงแล้วเนี่ย ในเรื่องการทำงานเราก็ทำงานร่วมกันมาโดยตลอด
แต่เพียงแต่ว่าเพื่อจะให้เกิดความชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับในความร่วมมือนะครับ
สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะรองรับจังหวัด smart city ของผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศ
ท่าน เอามาดำเนินการแล้ว เป็นรูปธรรมมากนะครับ
เป็นแพลตฟอร์มที่ให้ประชาชนผู้เดือดร้อนเนี่ยได้พบกับ เจ้าที่รัฐที่แก้ปัญหา นะฮะ
พอเขตในกรทมก็เหมือนในอำเภอนะครับ
จังหวัด เพราะฉะนั้นวันนี้ปัญหาของประชาชนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เขต
มันก็จะมีปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวกับตำรวจด้วย
เพราะฉะนั้นแทนที่พอเขตเขาต้องส่งต่ออันนี้ไม่ต้อง
ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ กว่าสถานีตำรวจ
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ในการทำงานร่วมกับ
ไม่ว่าจะเป็นกรทมหรือต่างจังหวัดนะครับ
เราจะใช้แพลตฟอร์มเนี่ยทัฟฟี่ทัฟฟี่ฟองดูเนี่ย
ดำเนินการร่วมกันนะครับ
ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ให้ประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ย
พบกับตำรวจพบกับสายตรวจพบกับสปที่มาแก้ปัญหา
เช่นอย่างมีคนเข้าบ้านรถติดแยกไฟแดง
จะเป็นเรื่องจราจรนะครับอาจารย์ครับ ครับครับ
รับปัญหามาแล้วร้อยปัญหาแก้แล้วยัง

ตรงนี้มันก็จะโชว์เหมือนกับพอเขตนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ผู้กลับเนี่ยต้องขับเคลื่อนโดยอัตโนมัติ
เพราะว่ามันจะฟ้องโดยประชาชน
ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านพบตรเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลาว่า
สิ่งสำคัญก็คือประชาชนต้องมีส่วนร่วม
ประชาชนต้องรู้สึกได้ว่าตำรวจทำโครงการนี้แล้วเนี่ย
ประชาชนเขาจะได้อะไรนะครับ
เพราะว่าวันนี้ผมมองว่าสิ่งที่ประชาชนเขาสนใจนะครับ
คือทุกโครงการเนี่ยประชาชนเขาสนใจแน่
ถ้าทำแล้วเนี่ยประชาชนเขาได้ประโยชน์เขาได้ความปลอดภัย
ทีนี้ในใน part ของความปลอดภัยเนี่ย มีตำรวจเป็นเจ้าภาพ

ในเรื่องของความปลอดภัยที่จะทำในกรุงเทพด้วย

เพื่อให้การทำงานเนี่ยเป็นการบูรณาการแล้วไม่มีรอยต่อนะครับ ครับ
ในในส่วนของกอทมเนี่ย ท่านชัชชาติเคยบอกกับผมว่า
ผู้อำนวยการเขตเห็นเจ้าหน้าที่ของเขตเห็นเนี่ยต้องไปเร่งแก้ปัญหา
ทีนี้พอท่านเอาตำรวจเข้าไปร่วมแก้ปัญหาคำถามก็คือว่า
ผู้กำกับสนตำรวจทั้งหลายเนี่ยถ้าได้เห็นทราฟฟี่ฟองดูแล้วเนี่ย ท่านได้

ผู้กับรับมาร้อยเรื่อง ผู้กับแก้ไปกี่เรื่องนะหรือผู้กับจ่ายงานแล้วเนี่ย
ถ้าสปยังไม่แก้มันก็จะฟ้องนะครับเพราะฉะนั้นผู้กลับก็ต้องเร่งรัด
แล้วผู้การก็จะดูได้ดูดูได้ทุกวันนะฮะพอเช้าดูได้เลยดูได้แบบเรียลไทม์
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แพลตฟอร์มนี้ผมก็ต้องเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่
ท่านอาจารย์วสันต์นะครับจากเน็กเทคเนี่ยท่านเป็นคนคิดค้นเอาไว้นะครับผม
ก็ได้ไป พบท่านอาจารย์วสันต์ด้วยตัวเองก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วเมื่อวานเนี่ยผมก็เรียนเชิญท่านอาจารย์วสันต์จากนิเทคเนี่ยเอ่อ
มาบรรยายให้กับเอ่อ ผู้กับหัวหน้าสถานีทั้งประเทศโดยทางเอ่อ
วีดีโอคอร์นะฮะก่อนก่อนที่ผมจะไปพบกับท่านผู้ว่าครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ตำรวจเราเริ่มเดินหน้าเริ่มคิกออฟแล้วนะครับ
ในเรื่องของทราฟฟี่ฟองดูนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยมันเกิด
เคยเกิดปัญหาบางแจ้งบางแห่งบางโรงพักนะ ไปแจ้งแล้วไม่รับแจ้งโยกโย
โอ้เอคนก็เดือดร้อนไม่รู้จะต้องทำยังไงแต่ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
มันจะฟ้องโดยแอปที่ว่านี่แหละว่าเฮ้ย คนรับเรื่องมาแล้ว ถูกครับ
ทำไมคุณยังปล่อยให้เรื่องดำเนินการอยู่ทำไมไม่มีใครดำเนินการ
ทำไมยังแช่ดองไว้อยู่ทำไมไปอันนี้มันฟ้องได้หมดครับครับ
ครับใช่ครับอาจารย์เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยถ้าผู้กับคนไหนเอ่อ
ไม่ดำเนินการตามที่รับเรื่องหรือว่า ยังดูได้อีกนะครับอาจารย์
ว่าหรือว่าประชาชนร้องแล้วไม่รับเรื่อง ก็ยังดูได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น
ถ้าผู้กำกับคนไหนไม่รับเรื่องก็ก็ต้องโดนไปจากคำ
อาจารย์นะฮะทีนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะดูได้ตั้งแต่ผบตรลงมาเลยนะครับ
ครับ ครับนะฮะรวมรวมถึงผมเนี่ยนะเป็นประธานขับเคลื่อนด้วย
แล้วตำรวจเราก็ต้องขับเคลื่อนเหมือนกับที่พอเขต
ก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรเป็นความคืบหน้าที่ผมคิดว่าจะได้ประโยชน์กับประชาชนมาก

ใครเจอปัญหาอะไรสามารถที่จะร้องเรียนผ่านออนไลน์
มันจะมีตู้มีกล่องให้ไปรับแจ้งความถูกฉกเข้าของตรงไหน
แจ้งตรงนั้นที่นำร่องไปแล้วผลเป็นยังไงครับ
ครับวันนี้ท่านพบตรขยายออกไปเป็น
เดิมเรานำร่องเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพครับอาจารย์ครับใช่ไหม

เป็นทั่วทั้งประเทศและมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
แล้วก็สถิติเนี่ยเป็นตัวเลขที่ ไม่โกหกใครอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นสถิติวันนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนว่า
ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อตำรวจในพื้นที่เนี่ยสูงขึ้นนะครับ
แล้วความหวาดกลัวภัยของตำรวจในพื้นที่เนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ครับ อันนี้ถ้าสมมุติในอนาคตเนี่ยนะเรามีงบประมาณมาก
งบประมาณในการที่จะไปจัดซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมาประกอบการใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะ
ปูพรม ทั่วประเทศทุกอำเภอมีแบบนี้หมด
การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเนี่ยดีขึ้นแน่นอน
ครับเอาละขอบพระคุณท่านผู้ช่วยพบตรนะฮะ
พลตำรวจโทสุร เชษฐ์หักพานะขอบคุณท่านครับ ครับครับ
ขอบคุณครับ ครับ ครับขอบคุณอาจารย์
ผมคิดว่านี่เป็นเป็นเรื่องที่คนกรุงเทพจะได้ประโยชน์
ลองนึกดูสิครับว่าถ้าร้องเรียนไปแล้วกอทมมาแก้ไขปัญหา
อะไรที่เกี่ยวข้องกับโรงพักอะไรที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
ตำรวจเร่งแก้ปัญหาให้ถ้าไม่แก้ ในแอปมันจะฟ้องว่ายังไม่ได้แก้
อันนี้เป็นความคืบหน้าที่น่าจะอุ่นใจสำหรับคนกรุงเทพครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะในขีดเส้น ใต้เมืองไทยเอาว่า ค่ะ